ที่มรยองจู่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถโซไปเซมากินเหล้าค้าคลุ้งเลย
ตำรวจก็เรียกตรวจเอาถอดเสื้อคุมออกซิโอ้โหชุดทหารเต็มยดเลยนะ
มีบงมีบ้างเต็มไปหมดเลยแต่ว่าใส่รองเท้าแตะมา
อ้างตัวได้ว่าเดี๋ยวผมจะให้นายมาจัดการพวกคุณที่มาจับผม
ไหนอะ ไหนไหนก็ไม่รู้เนี่ยมีบงมีบ้างทหารชุดเขียวมาแต่รองเท้าแตะนะ
แล้วเมามาเชียตำรวจก็ต้องขอตรวจค้นซะหน่อยเขาก็ยังกล่างด้วยว่าเขาเนี่ยมีนายคุมเขาอยู่นะ
เออนะฮะอันนี้ตอนที่ไปจับก็ยังยังกลางอยู่อะ
แล้วทรงผมมันดูยาว ทำไมผมยาวอะเออนะฮะสุดท้ายเนี่ยเป็นทหารปลอมนะ
เฉลยเลยละกันนะฮะตำรวจเขาก็เรียกตัวผู้ชายคนนี้เอาถอดเสื้อคุมออกสิมันมีเสื้อแขนยาวอยู่เนอะ
ข้างนอกปรากฏว่าแม่ข้างในชุดทหารเต็มยดคุณผู้ชมสีเขียวขี้ม้ามีอาร์มข้างซ้าย
ไหลเขียนว่าทหารมหัดเล็กชอกอด้วยนะแต่ว่าสวมรองเท้าแตะกลิ่นเหล้านี่ฟุ้งเลย
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องอ้างเป็นทหารกลางใส่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่
บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้นายมาจัดการพวกคุณนี่ผมมีอาร์มด้วยผมเป็นทหาร
เขาว่าอย่างนั้นนี่ยืนตรงอกผายไหล่ผึ่งทีเดียวนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพขออภัยตำรวจเมืองมาพตะพุธที่มรยองนะฮะก็ตั้งจุดตรวจอยู่ที่บริเวณแยกอ่าวประดู่
ผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถมาเป็นยามาฮาฟีโน่นะโซไปเซมาเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีตำรวจก็มันแปลก
หยุดซิขอตรวจหน่อยแล้วก็เนี่ยพบภาพอย่างที่เห็นไปดูบรรยากาศช่วงนี้นะฮะ
แล้วเมื่อสามปีก่อน สารภาพว่าก่อนหน้านี้ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนมากำลังจะขับรถกลับบ้าน
มันไม่ไกลจากจุดนี้แล้วถามว่าทำไมต้องมาใส่ชุดทหารถ้าถูกปลดไปแล้ว
ผมชอบ เออชอบเป็นการส่วนตัวอยากใส่ แค่นั้นแหละ
เบื้องต้นก็เลยบอกว่าถอดออกซะนั่งลงสงบสติอารมณ์ซะ
สุดท้ายก็ส่งตัวดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับต่อไป
แล้วก็เรื่องของการปลอมชุดทหารด้วย
ค่ะผิดกฎหมายนะค่ะ
ดิฉันชอบชุดตำรวจซื้อมาใส่ได้ไหมล่ะ

นะคะใช้ได้แต่ใส่ได้แต่ชุดนักข่าว